ดังนั้นนะคะสำหรับในช่วงนี้ก่อนที่เราจะมาคุยเพิ่มเติมกับอาจารย์ธงทองกันต่อนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูภาพเมื่อวานค่ะ
สำหรับพระราชพิธีเคลื่อนพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะคะ
เมื่อวานนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เสด็จพระราชดำเนินไปในการเชิญพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
จากโรงพยาบาลสิริราชสู่พระบรมมหาราชวังค่ะ
วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาที
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติชั้น สิบหก โรงพยาบาลสิริราช
จากนั้นสมเด็จพระวรรณรัฐเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
ได้เดินนำขบวนเชิญพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ลงจากอาคารเฉลิมพระเกียรติชั้น สิบหก
โดยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ตามเสด็จพระบรมศพด้วย
เมื่อพระบรมศพถึงชั้นล่างทหารราชวรลบรักษาพระองค์
เชิญขึ้นสู่รถตู้สีบรอนเงินหมายเลขทะเบียน หนึ่ง ดเด็ก ศูนย์เก้าสองเก้า กรุงเทพมหานคร
ซึ่งจะเป็นธรรมเนียมแบบเรียบง่ายที่ปฏิบัติกันมาในอดีต
เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลสิริราช
เสด็จขบวนพระบรมศพเคลื่อนจากโรงพยาบาลสิริราช
ไปยังพระบรมมหาราชวังออกทางประตูแปด
เลี้ยวขวาแยกสิริราชเข้าถนนอรุณอมรินทร์
จากนั้นเลี้ยวขวาขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนราชดำเนินใน
และเลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลาน
เข้าสู่ประตูวิเศษชัยศรีสู่พระที่นั่งพิมารรัตยา
ซึ่งสร้างขึ้นพร้อมกับพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
เป็นวิมารบรรทมของพระมหากษัตริย์
และในระยะหลังเป็นที่ส่งน้ำพระบรมศพ
พระมหากษัตริย์ในราชการต่างๆ

ถวายน้ำส่งพระบรมศพแล้ว
เชิญพระบรมศพมาประดิษฐานไว้
บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ